จากเรื่องกัจจังมาต่อกันที่สาวฮอตคนนี้กันบ้างดีกว่าค่ะ
คุณแม่พลอยเชอร์มานโอ้โหนาทีนี้คุณผู้ชมค่ะ

ต้องร้อนเป็นไฟเพราะว่าพลอยแทนนี่แหละค่ะ
ล่าสุดชีแพ็คกระเป๋าไปกับเพื่อนสนิทไปเที่ยวเมาดีฟนะคะ
เพื่อไปสัมผัสหาดทรายขาวกับน้ำทะเลใสคุณ
และก็ไม่ทำให้แฟนคลับคุณแม่ต้องผิดหวังจริง

และก็ผิวสีแทนในชุดว่ายน้ำบิกินี่ตัวจิ๋ว
และวันพีชเนี่ยคว้าลึกไปถึงไหนเลยนะคุณนะ
โพสต์ให้แฟนคลับเนี่ยตามกดไลค์กันทะลุแสนกันเลยทีเดียว
เอาจริงถ้ามันมีการกดไลค์ซ้ำได้เนี่ย

ดูหุ่นชีนะแซ่บสตรองมากขนาดนี้นะคะ
พร้อมกับข้อความแฮชแท็กที่บ่งบอกความเป็นตัวเองว่า
หลบหน่อยคุณมัมจะแทน

เห็นแบบนี้แล้วต้องช่วยกันยืนยันนะคะว่า
จากขาวออร่าท้าลมแดดจะสวยเตะตาแล้วเนี่ย
ผิวแทนสวยสุขภาพดีของแม่พลอยเนี่ยก็แพทเอ่อ

หาดทรายสีขาวกับผิวของคุณพลอยเชอร์มาน

มันก็ดูดีดูดีดูเข้ากันดี
ดิฉันชอบตอนคุณพลอยเชอร์มานผิวแบบแทนแบบนี้
ดิฉันว่าเธอเซ็กซี่มากขึ้นไง

ดิฉันก็ไม่ได้ตั้งใจอาบแดดขนาดนั้นนะคะคุณ

คนที่ผิวสีแทนผิวสีน้ำผึ้งเนี่ยกำลังมาแรง

ผิวสีแทนเป็นผิวที่แข็งแรง
ดูสุขภาพดีฝรั่งเขาบอกแบบนี้
ใช่ดิฉันยังอยากจะแบบผิวแทนบ้าง
ยังไงก็ได้นะขอให้ผิวเนี่ยดูแบบเรียบเนียน

ฟิตฟิตเฟิร์มประมาณนี้อย่าเหี่ยวอย่าย่น

ใช่ไหมเอาบ้างเอาบ้างได้อันนี้ลูกมัม

เป็นดาวค้างฟ้าอยู่ในวงการบันเทิง